สวัสดี ค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดี ครับ คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้ง
ใช่ครับแหมช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเดาทางฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยจะได้เลยคุณผู้ชม
โอ้โหไม่ลงล็อกเลยเมื่อกี้ คืออากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนั่นเองคุณผู้ชม โอ้โห
เพราะมันมืดครึ้มมาอีกแล้วนะในกรุงเทพอะ

ผ้าที่ตากไว้เดินรีบเก็บเอาไว้ก่อนเลย
ยังไงก็ไลน์มาคุยกันตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
ใช่ครับซึ่งวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายฮะ

ไปดูกันเลยในช่วงของ สบัด ข่าวเด็ด สบัดข่าว เด็ด ที่อุตรดิตถ์ชายเมาคลั่งใช้มีดทำร้ายตัวเองแถมขู่ทำร้ายคนในบ้านที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรต้องติด
วจบนโรงพักเพราะถูกล็อกล้อแต่จ่ายค่าปรับไม่ได้เรื่องจะจบอย่างไรต้องติดตาม
ที่ปาจีนบุรีเตะเสยไปคางอย่างนี้สลบเลยอะครับ

ก็เมาแล้วขับไปชนญาติเขา

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ดูทีวีอย่าปล่อยให้มือว่างครับคุณผู้ชม

พิมพ์กันให้นิ้วหงิกมืองอกันเลย

เฮ้ย เปลี่ยนแปลงบ่อย เฮ้ย

ไม่ไหวแล้วเนี่ยข้างในปั่นป่วนหมดแล้วเนี่ย

เอาไปคุณผู้ชมจะส่งอะไรก็ส่งกันเข้ามา

ใช่ครับแต่ว่าไปดูเรื่องนี้หน่อย
ไม่รู้คนอ่านข่าวจะตกนรกหรือเปล่านะ
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยแล้วกันว่าเอ๊ะคนไหนพระคนไหนโยม
เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้กันในช่วง

คุณอ่านไปเลยนะคนเดียวข่าวนี้
จะได้ผมผมกลัวบาป

ชี้หน่อยครับ บอกตรงว่ายาก คน

เห็นแล้วนี่เดินนำมาเลย
พระท่านเดินนำมา ช้าเดี๋ยวเอาซ้ายหรือขวาเอาดี พระคือทางซ้าย
ขวาสิเขามี ย่าม เออ เออ เออแล้วอีกท่านหนึ่งล่ะครับ
เป็นแค่โยมเฉย ใช่เป็นโยมเพื่อน โยมเพื่อนนะ
กางร่มให้ ใช่ก็แต่งตัวแบบคล้ายเหมือนกันนะ แต่ให้ดูถึงคุณงามความดี
ที่เขาเคย อุตส่าห์กางร่มให้กลัวพระจะร้อน เออ ค่ะ เลยแบบนี้ ค่ะ
เรียกว่าเป็นคนดี ต้องยกมือไหว้เหมือนกันแม้ไม่ใช่พระแต่ก็ยกมืออนุโมทนาสาธุ
ใช่ เออแต่ถ้า เออถ้าเดินคู่กันตอนเช้านี่ก็สับสนนะ ในความเป็นคนดีงาม เออ
ก็ใส่บาทนิมนต์เจ้าค่ะนะ พูดเจ้าค่ะอย่างนี้เลย เอางี้ก็แซวกันเล่นๆขำๆนะ
ครับ คุณผู้ชมไปดูสกิดยิ้มที่สองบ้างครับ ผู้ชายเนี่ยพูดคะพูดขาเนี่ยมันจะดูดี
ปกติชอบพูดครับแต่ถ้าผู้หญิงเขาก็บางทีเขาก็ชอบให้เราพูดค่ะ
ผู้ชายพูดค่ะนี่เล่นผู้หญิงใจละลายหลายคนนะ
ใช่ครับอย่างผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมครับ

ล่าสุดเจอคนนี้หลงมาก

ยังไงคะโลกยังไงคะโลก

ได้เลย โอ้โห

นี่ไม่ใช่ผู้ชายที่ที่ฉันเคยเจอนะคะ
ถ้าแบบนี้เขาเรียกเพื่อนสาวค่ะ

เขาก็มีทางเลือกที่แตกต่างกันออกไป

อย่างคุณชนะเนี่ยคุณนิยามตัวเองได้หรือยังคะ
คุณจะคะหรือครับหรือฮะหรือไงฮะ
ผมทำหมดแล้วแต่บริบทของการพูดคุย
แต่ในทุกรูปแบบในทุกของเพศสภาพที่เลือก
ผมว่าเขามีความน่ารักในแบบเขา

ใช่ครับก็เป็นการเหมือนแซวเล่น
จริงอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะหล่อขนาดนี้

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะในคู่กัดสะบัดข่าวไม่ต้องเสียเวลาเวลา อยากจะพูดคุยเรื่องของโควิดกันก่อน อ่าตอนนี้หลายคนเปิดหน้ากากกันแล้วนะคะแต่มันก็มีหลายคนที่ติดเหมือนกันโดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุด ห้า เนี่ยมีการคาดการณ์จากคุณหมอคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่า ครับโอ้
มันเนี่ยนะอาจจะแพร่ระบาดยาวตั้งแต่สิงหาถึงกันยาก็ได้มาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ ครับ
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
ท่านโพสต์เฟซบุ๊คของท่านเองนะคะ
บอกว่า บี เอ จุดห้า ในแอฟริกาใต้
นั้นใช้เวลาขึ้นถึงลงราว

ถ้าหากว่าไทยมีธรรมชาติการระ
เหมือนที่แอฟริกาเนี่ยนะคะเราจะเห็นอัตราส่วนของผู้เสียชีวิตต่อ
ประชากรหนึ่งล้านคนถีบตัวขึ้นประมาณยี่สิบแปดมิถุนาเป็นต้นมา ครับ
จะลากยาวไปจนถึงปลายสิงหาคมถึงต้นกันยายน
คือเป็นการประเมินโดยตรงจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันนะคะที่ทางการไม่ได้รายงาน
เนื่องจากว่าคุณหมอบอกมันต่ำกว่าความเป็นจริงมาก
แต่ว่าระยะเวลากับความหนักหนาของโรคในระลอกนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
ปัจจัยสำคัญเลยก็คือการดูแลตัวเองของพวกเรานี่แหละ เช่นเรื่องใส่หน้ากากอนามัย ครับ
ระยะห่างกันหรือเปล่ายังมีกิจกรรมเสี่ยงหรือว่าไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงไหม
รวมถึงตลอดตลอดไปเที่ยวเนี่ยคนเยอะพวกเราเสี่ยงแบบนี้
คือมันมีช่วงหยุดยาวนี่ใช่ไหม โอ้โหเนี่ยกลางสัปดาห์นี้แล้วถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะพักผ่อนอยู่บ้านดีกว่า
อารมณ์เหมือนย้อนกลับไปอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปอย่างนั้นแล้วกันนะแต่ถ้าต้องไปแล้วก็
ขอให้ระมัดระวังมากโดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยวเขตเมือง
หรือว่าที่ที่มีคนหนาแน่นนะคะคุณหมอเนี่ยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการดูแล
ป้องกันตัวเองเยอะมากมีโพสต์หนึ่งที่ฉันดูแล้วแชร์ไปด้วยก็คือ
คุณหมอบอกว่าจริงแล้วจุดอ่อนของการใส่หน้ากากก็คือใส่แล้วไม่มิดชิด
มีรูมีช่องอยู่นะคะหน้ากากบางยี่ห้อบางรุ่นมันอาจจะมีช่องโผล่
ก็ต้องใช้หน้ากากผ้าทับอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของคุณหมอนะคะ
เพราะบางทีเราคิดว่าเราใส่แหละแต่บางทีเราก็แบบใส่ไม่ระวังก็อาจจะติดได้นะคะ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของตัวเลขเราก็เห็นทุกวัน
บางทีมันชินตาแบบว่าวันหนึ่งติดสักสองพันสามพันให้มันชินตา
ก็คิดว่าไม่เยอะ อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าเพิ่งตกนะครับ
มาเรื่องนี้กันหน่อยฮะพิษภัยของยาเสพติดที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
ฤทธิ์ยาบ้าทำให้พ่อหนุ่มคนหนึ่งที่เสพเข้าไปเกิดอาการคุ้มคลั่ง
เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ผิดนี่
สิครับเล่นถือมีดมาเตรียมจะไปทำร้ายคนอื่นเขาอะครับ
ผิดบ้านอะเอาพี่ แล้วผมผิดอะไรผมก็ขังตัวเองในห้องแล้วอะ เหรอ ให้คุยกันดี แบงค์วางมีดก่อนได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงมีดลงมีดลงมีด ตรงเราชื่ออะไร ชื่อเล่น เสพอะไรมา เนี่ย ชัดเจนครับ แบงค์ครับ ยาบ้าครับ สามครับ เอาไฟไป
อ่า เรียบ้ ร้อยโอ้วันนี้บ้านนี้คึกคักเนาะ โอ ย ครับ
แขกเต็มบ้านเลย มาในชุดแบบสีกากี โอ้โฮ

เรื่องของเรื่องนะครับตำรวจแกก็ใช้ไม้อ่อนเจรจา

แบงค์ไม่ยอม แบงค์เถียงตำรวจ

ผิดครับผิดตั้งแต่เริ่มเสพยาเสพติด
ผิดที่สองคือถืออาวุธอย่างมีด
แล้วคุ้มคลั่งเหมือนจะไปทำร้ายเพื่อนบ้านด้วย

แล้วเนี่ยเตรียมควบคุมตัวนะฮะ
แล้วพอบุกชาร์จเข้าไปเท่านั้นแหละเรียบร้อย ครับ
แล้วก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีแล้วคุณชิสา
บอกว่าเสพยาบ้ามา สามเม็ด
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภเมืองอุตรดิษฐ์พร้อมตำรวจสายตรวจ
บอกว่าได้รับแจ้งจากหลานสาวของในแบงค์นี่แหละ
อายุสามสิบแปดปีคนนี้ที่เขาเสพยาจนคุ้มคลั่งแล้วอารวาส
ตำรวจก็รีบมาระงับเหตุเพราะว่าในแบงค์เนี่ย
ใช้มีดทำร้ายตัวเองยังไม่พอนะ
คมคู่ทำร้ายคนในบ้านอีกค่ะ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยยังขัดขืนอยู่

แต่สุดท้ายตำรวจก็ใช้ยุทธวิธีของคุณตำรวจ
จับกลุ่มตัวจนได้
อะเนี่ยเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเนาะ
เมายาเมาอะไรต่างแล้วก็ทำให้ตัวเองคุ้มคลั่งแบบนี้
เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้
คลั่งเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นเพราะยาบ้านะ

ผู้หญิงคนนี้ไปจอดรถเอาไว้ในที่ห้ามจอด
แล้วถูกตำรวจจราจรกลางล็อกล้อ

เพราะอะไรแล้วเธอทำอะไรต่อจากนั้นถึงเป็นเรื่องเป็นราว

ทำหน้าที่ของมึงไป พูดไปมึงพูดไป มึงต้องหมดแต่มึงพูดไป มึงพ่อแม่มึงแหละ ลูกมึงด้วยเมียมึงด้วย มึงไป เจ้าที่เขาให้เบอร์เมื่อกี้มันจะ
ช่วยมึงจะมาไหน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไปขังเนี่ยครับเมื่อกี้เนี่ย ตามเป็นไรตามบอดเหรอใจตามบอดไม่พอใจมึงบอด

เดือดเดือดทะลุโรงพัก

เรียกว่าด่ากราดทุกชั้นยศนะคะ

คือจุดนี้คือห้องจ่ายค่าปรับจราจรสอนอบางขุนนล
แล้วเรื่องนี้คลิปนี้นะคะทางเพจพระจันทร์ลายกระต่ายวีสองเขาโพสต์เอาไว้
เขียนข้อความแคปชั่นบอกว่าเธอถูกตำรวจจราจรกลางล็อกล้อ
ไม่พอใจก็เลยมาโวยวายที่สอนอในพื้นที่ก็คือสอนอบางขุนนล

เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่าพยายามจะมาจ่ายค่าปรับตามใบสั่งเพื่อปลดล็อกล้อ
แต่ว่าหน่วยงานที่ล็อกล้อเนี่ยนะคะเป็นตำรวจจราจรกลางหรือว่าบกจร.
ชื่อเต็มอย่างเป็นทางการก็คือกองบังคับการตำรวจจราจร
ทีนี้ยังไงอะตำรวจในพื้นที่คือสอนอบางขุนนท์ก็ทำอะไรไม่ได้
แนะนำเธอบอกว่าให้ไปจ่ายค่าปรับผ่านปรายศนีย์ละกัน
หรือไม่ก็คือไปที่กองบังคับการตำรวจจราจร
ถนนวิภาวดีเลยเธอเลยโมโหสิคะ
ครับเรื่องนี้เนี่ยทำให้ชาวเน็ตเนี่ย
เขาก็แนะนำนะครับให้ตำรวจสนบางขุนนลเนี่ย
ดำเนินคดีกับหญิงสาวคนนี้ใน ข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานครับอืม
สุดท้ายครับไม่ทราบว่าเรื่องนี้ฮะจบอย่างไรแต่ได้ความรู้ใหม่ครับ
นอกจากตำรวจท้องที่แล้วเนี่ยตำรวจจราจรกลางก็สามารถล็อกล้อได้เช่นกันครับ
แต่ว่าน่าจะเสียค่าปรับในสอนอท้องที่ก็ได้นะครับ
นี่ประชาชนจะได้ไม่ต้องลำบากไปไกลมาไกลนะฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคือถ้าจะพูดถึงประสบการณ์
ผมว่ามันมันมากถ้าพูดถึงเรื่องนี้ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ผมยอมรับ ที่เคย
ผมเคยจอดในพื้นที่ห้ามจอดแล้วก็โดนล็อกล้อ เรียบร้อย
แน่นอนแล้วฮะมันก็ต้องไปเสียค่าปรับถูกไหม คุณตำรวจก็จะเขียนใบสั่งให้เรา
ประมาณนั้นเจ็ดร้อยเออแต่ปัญหาคือมันจะต้องเดินทางไปที่สอนอไง
ในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบแต่อย่างนี้เป็นเรื่องของจราจรกลางที่เขามาทำการล็อกล้อถูกไหม
มันก็ต้องไปจ่ายในหน่วยงานที่เขารับผิดชอบ
ชาวบ้านก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำให้ตัวเขาเนี่ย
ได้รับผลกระทบลำบากไงไปจ่ายยุ่งยาก
เลยเป็นประเด็นแล้วอีกอย่างหนึ่งเธอก็คงโมโห
เวลาโดนล็อกล้อใครก็หงุดหงิด
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเราก็ทำผิด
ถ้าหงุดหงิดผมก็คนหนึ่งที่หงุดหงิดแต่ผมก็ต้องบอกตัวเองว่า
เรามันเป็นคนผิดเองต้องบอกกับตัวเราเอง

ก็เรียกว่าต้องทำตามกฎจราจร

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้เรื่องนี้กันหน่อยครับ
เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุระหว่างรถจักรยานยนต์กับรถกระบะครับ

คนที่ขับรถจักรยานยนต์ครับไปอยู่ในใต้ท้องรถกระบะ
เสร็จแล้วญาติเข้ามาเห็นไม่พอใจครับ
เลยเข้าไปทำแบบนี้กับคนขับรถกระบะจนสลบเลยครับ

มึงเมาเปล่า เฮ้ย

ฮะเต็มเต็มเลยครับดังปุ๊บเลยอะครับนี่ฮะคือนี่แหละครับ

ขณะที่ญาติของผู้บาดเจ็บคือคนนี้คนเสื้อสีฟ้านี่

นี่คือเป็นญาติของคนผู้หญิงที่ถูกขับถูกกระบะเนี่ย
ขับพุ่งชนครับบนถนนสายสุวรรณสอนสายเก่าบ้านหนองเท่าหมู่
หก นะฮะตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ซึ่งสาวท่านนี้เขานอนหมดสติอยู่บริเวณใต้ท้องรถกระบะคันนี้นะครับ
คือดูจากสภาพนะคุณจูด้งเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยน่ากลัวนะส่วนที่นอนแผ่หลาลงไปนะคนขับรถกระบะ
สลบไปเลยโอ้โหโดนต่อยโดนเตะใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วคนที่ขับรถจักรยานยนต์นี้ไม่รู้เป็นอะไรมากด้วยหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถเลยนะครับเนี่ยไอ้จังหวะนั้นน่ะคือคนขับรถกระบะเนี่ย
ก็เข้ามาก็ก้มเงยดูซิเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าระหว่างนั้น
เข้ามาพอดีก็เลยตุ๊บเขาให้ฮะนี่ฮะ แล้วก็ช่วยกันยกรถขึ้นเนอะ
ใช่ครับ คือต้องดันออกอะดันออกแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ ค่อยลำเลียงออกมา ใช่ครับ
เพราะว่านี่คือการประถมพยาบาลที่ถูกต้องนะให้เจ้าหน้าที่เข้ามา
เขาจะมีการล็อกตัวล็อกคอแล้วค่อยลำเลียงไปที่โรงพยาบาล
ตามภาพที่เห็นก็มีรถที่เสียหายอยู่ถูกไหม ใช่ค่ะ
แต่ที่เราอยากรู้อยากเห็นและอยากพูดคุยจริงก็คือตัวคนขับ
คนขับรถกระบะนั่นแหละนายุทธภูมิทวนชัยภูมิอายุสามสิบเก้าปี
เนี่ยฮะคนขับรถกระบะเดี๋ยวจะได้ดูนะนี่นอนอยู่ตรงนี้
เพราะโดนญาติญาติของคนขับรถมอเตอร์ไซค์ทำร้ายจนสลบแบบนี้ครับ
แต่ก็รออยู่พักนึงเฮ้ยเขาฟื้นฮะเออฟื้นมาแต่อย่างนี้ยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
พูดจาเนี่ยวกไปวนมาอันนี้ไม่ได้ปักปำนะแต่ลักษณะคล้ายคล้ายคนเมา
แล้วเขาบอกแบบนี้ว่าตัวเขากำลังจะไปแถวนวรรณครจังหวัดปฐุมธานี
บอกตรงเขาบอกว่าจำไม่ได้ชนรถมอเตอร์ไซค์ตอนไหน
แล้วเขาบอกอีกนะถ้าชนก็คงชนไม่แรง
ฟังหน่อยไหมพี่เขาจะว่ายังไงค่ะครับ
ครับชนเขาครับ เหรอ แล้วพี่ออกมาจากไหนเนี่ย พี่มาจากไหน ก็มาจากปราจีนครับ เราไม่ได้ชนแรงขนาดนี้นะ ชนกันครับ ชนพอดีมีรถไปชนมีรถไปชน โอ้พี่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองไปชนเขา ใช่ อ่าผู้เห็นเหตุการณ์ อ่านี่ผู้เห็นเหตุการณ์
คืออย่างนี้คุณผู้ชมคือชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยคนนี้เนี่ยเขาบอกว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาทางตรงครับ ครับ
ก่อนที่จะถูกรถกระบะครับที่ออกมาจากซอยเนี่ยพุ่งชนครับ
โอ้โห หนึ่งซึ่งเบื้องต้นครับตำรวจสภเมืองปราจีนบุรีครับ
ก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็จะสอบสวนคนขับทั้งสองฝ่าย
ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ เนี่ย
เอาบอกตรงถ้าเป็นญาตินะเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องตกใจถูกไหมล่ะ
ถลายอะค่ะคือถ้าดูจากสภาพนี่เหมือนล้อทับร่างแล้วชนนิ่ง

แล้วมาดูเห็นบอกว่าคนที่ขับรถกระบะน่ะเขาสภาพเป็นอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวคุณตำรวจเขาสืบสาวเราเรื่องดูจากหลักฐาน
มาที่เรื่องนี้กันบ้างที่จังหวัดราชบุรีเรื่องของการปราบผี
แล้วก็เคยเห็นในหลายรูปแบบหลักในหนังข่าวสารเสก
พิว

แต่จะให้ดูวิธีแปลกในการปราบผี

ที่รักแป๊บนึงนะ ไม่ต้องมาลาดนะ อ๋อโปะอีกแล้ว แหมเอาแป้งมาโปะกู ใช่ รู้อีกอ่ารู้อีก ขอให้มึงไปเจาะแจง และไอ้นี่ เอานี่เอานี่ เออ

รู้ไหมเออไปรู้ป่ะน่ารักเนาะอืม

เริ่มน่ารักขึ้นแล้ว อุ้ยอย่าเลยยิ่งเล็ก ๆ อยู่ ปล่อยให้กูให้ทำพันเถอะ จะได้รู้จัก หน่อย
โอ้ สงกรานต์แล้วเหรอ ยัง นึกว่าสงกรานต์แล้ว ปะแป้ง
ปากขนาดนี้ อันนี้คือวิธีในการปราบผีครับ
จากสำนักวิมานอสูร เขาโชว์วิธีการขับไล่ผีที่มาสิงร่างของคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปี
เรื่องของเรื่องคุณยายไม่ได้มาเอง ลูกสาวครับลูกสาวนำตัวคุณยายมา ค่ะ
บอกว่าให้ช่วยรักษาทีเดิมทีแม่เป็นคนทำมาหากินพูดจาดีนะไม่เคยพูดหยาบคาย
แต่ปรากฏว่าถูกผีเข้าลูกสาวว่างั้น แม่นี่เพี้ยนไปยังกับคนละคนพูดจาหยาบคายด่าทอ
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือดูแล้วไม่น่าใช่แม่ตัวเองก็เลยไปหาอาจารย์ขุนกวีดีกว่า
มาถึงอาจารย์ขุนกวีพยายามเจรจาด้วยแต่ก็ถูกด่าคำหยาบคายเหมือนกัน
ลูกศิษย์เห็นแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้อาการหนักนี้จับนอนลงเลยค่ะแล้วก็แนะนำว่าเอาแป้งดินสอพองมาพอกจนเต็มหน้าแบบนี้ดีกว่า
แต่แม้ว่าคุณยายนี่นะจะโดนพอกหน้าก็ตาม แต่ยัง ด่า ยัง พูดจา ต่อปากต่อคำไม่ลดลาวาศอกเลยนะ คือไม่แหมกลัว ไฟอีก ว่าอาเจียนเผาดีกว่าไหมยังไง เออ เอ
เออแล้วทำท้าทายให้ปล่อยมืออีกต่างหาก

ณีแบบนี้เนี่ยของเคสนี้นี่นะคะสัมผัสไม่ได้ว่ามีวิญญาณอยู่ใน
คุณกวีบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณยายมีความ
เครียดหรือมีอาการทางจิตก็เลยแสดงอาการออกมานะคะ
ลูกสาวก็บอกให้คุณยายเนี่ยทราบหลังจากที่ทำพิ
เสร็จแล้วนะคะแล้วก็พาคุณยายกลับบ้านไป
ก่อนกลับบ้าน แนะนำนะ ไปอาบน้ำล้างหน้าสระผมก็ดี ล้างหน้านะคะ
ผม ด้วยจริงๆ ครับก็เราก็เขาอยากให้เราได้ดีอะ
ผมว่าไม่มี โอเคนะ ก็เลยทำให้เขาสบายใจ
ก็คือเป็นการป้องกันให้เขาถ้าเกิดเคสไหนมี
ผมจะดึงออกมาแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็
มันจะไม่ใช่อาการของเขาแต่เนี่ยเขายังเป็นแม่เขาอยู่
แต่ด้วยอาการทางสมองเขาที่มันเปลี่ยนไปด้วยอายุเขา
รู้สึกจะเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับมันก็กลายเป็นคลิปที่เขาด่าผม
แล้วผมจะใจเย็นผมจะขำเล่นกับเขาเพื่อ
ใช้จิตวิทยาผมเนี่ยในการพูดคุยปลอบประโลมเขาดีกว่า
อืม งั้นก็เท่าที่เห็นมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาป่ะ เป็นไปได้
ใช่ไหมเป็นกุศโลบายเพราะว่าอย่างอาจารย์ขุนกวี
โอเคล่ะคนที่มีความเชื่อเรื่องของวิญญาณก็ว่ากันไป ค่ะ
แต่บางครั้งบางคราแกพูดเองนะอาจารย์หุ่นแกบอกว่า
ถ้าสัมผัสได้ว่าเป็นเรื่องของวิญญาณจริงเนี่ย
เหมือนแกจะแยกเคสนี้ออกมาแล้วไปทำพิธีในอีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นลักษณะของเรื่องของจิตใจอะ เขาก็จะมี การ แบบว่า เราไปนะเปลี่ยน ผ้าก่อนนะ ค่ะ พูด คุย
เออพูดคุยแล้วก็แก้เคล็ดอะไรลักษณะแบบนี้ ทำให้สนุกสนานผ่อนคลาย
อย่างที่บอกไปน่าจะเครียดลองดูยังไงลูกพามา
แล้วก็พากลับไปดูแลต่อไปด้วยนะคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
ใครที่เป็นสายแบบว่าสติใจ
ไม่ค่อยดีคุณทำใจให้ดีเพราะว่า
ดิฉันเห็นภาพผู้ชายหัวขาดในภาพนี้ค่ะ อืม
ดูไกลๆแล้วอาจจะเห็นไม่ชัดเราก็เลยวงกลมแดงๆให้ดู เฮ้ยเขาทำไมดูหัวกับตัวไม่ติดกัน เฮ้ย
นั่นดิ นี่เป็นภาพจริงนะคะที่เจ้าของภาพก็คือเสียปีและภรรยาชาวจังหวัดสระแก้ว
ถ่ายภาพติดออกมาแบบนี้กะจะไปเที่ยวคำชโนธจังหวัดอุดรธานีสวยหน่อยแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศต่างถูกไหม
แต่ปรากฏว่ามองไปไกลอะค่ะเห็นผู้ชายคนนึงเนี่ย ไม่รู้เป็นใคร หัวกับตัวไม่ติดกัน
แล้วคนถ่ายเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ยืนยันนะว่าภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อคือหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายก็คือแชะเป็นภาพนี้ออกมาเลยอะ
นี่ฮะก็หลายคนนะคุณผู้ชมเห็นภาพนี้ก็เอ้าตกใจอะสิครับเพราะว่าลักษณะภาพเนี่ยคือชายคนนั้นน่ะ
หัวหลุดออกจากบ่าไปเลยครับถ้าหากว่าเป็นภาพจริงเนี่ยโอ้โหชายคนนี้ต้องมีเคราะห์หนักแน่เลย
อันนี้ตามความเชื่อเนาะที่คนไทยเขาเจอกันก็จะคิดแบบนี้
แต่ว่าหลายคนครับเขาก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่านี่อาจจะเป็นความผิดปกติของการถ่ายภาพหรือเปล่า
ใช่ครับเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ถ้ามองในมุมมองของวิทยาศาสตร์นะฮะ
ใช่นี่ครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าตอนถ่ายเนี่ย
เจ้าของภาพอาจจะมือกดไปโดนโหมดนี้เข้าโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้ครับ
เพราะว่าเจ้าของภาพเองก็ยืนยันว่าภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อนะ
ซึ่งถ้าไม่ได้ตัดต่อก็น่าจะเป็นเรื่องของโหมดของการถ่ายภาพมากกว่านะฮะ
น่าอาจจะเป็นไปได้นะ ก็ให้สบายใจ จริง เนาะฉันเองก็เคยใช้โหมดพาโนรามา
หมดอะค่ะ ใช่มันก็ต้องนิ่งนิดนึงเดี๋ยวบางทีเราสามารถแยกร่างได้นะคุณผู้ชม อ๋อใช่ถ้ามือสั่นใช่ไหม

เราเริ่มถ่ายช็อตนี้ก่อนแล้วสักพักหนึ่งเราแพนกล้องไป
แล้วก็เดินย้ายจุดต่างไปเรื่อยแล้วก็จะสามารถแยกร่างได้
เรื่องถ่ายรูปต้องไว้ใจผู้หญิง
ตร ที่เกิดมาเนี่ยเจ้าซิมบ้าครับมีหูยาวถึง สี่สิบแปด เซนติเมตรครับ
จากนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปค้นคว้าหาข้อมูลเอาไปเสิร์ชหน่อยสิ
ปัจจุบันเนี่ยไอ้สถิติแพ้หูยาวที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ย
คือใครปรากฏว่าไปเจอที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นแพะตัวนั้นเนี่ย
มีความยาวของหูเพียงแค่ สี่สิบสาม เซนติเมตรเท่านั้นครับ
ของเขาก็ยาวกว่าดิ สี่สิบแปดนี่สู้กันไม่ได้เลย
ฮาซันฮาซันฮาซันยังเล่าอีกว่าแพะของเขาเนี่ยนะ
เตรียมจะมาแล้วมาขอดูเจ้าซิมบ้า ได้ไหม

เอาแต่ให้ดูกันแปลกหูมันยานดิ
เอามาเรื่องนี้กันหน่อยเหตุมันเกิดเพราะประทัดนัดเดียวแท้
เลยทำให้เสียท่าเสียทรงแบบนี้ครับ

แก๊งนี้ว่าโถเจ็บนะนะ
แล้วสงสารเด็กจริงครับ
เพราะจังหวะถอยเขาเอามือปิดหูใครเตือนก็คงไม่ได้ยินหรอก

โอ้โหเปลี่ยนสีดำเลยอะ ทำไงอะ เนี่ยเรื่องของเรื่องนะครับ นั่นน่ะสิ เออ
ท่อครับท่อระบายน้ำมันไม่มีฝาท่อเด็กเดินถอยหลังอะ
เนี่ยไม่มีกล้องมองหลังจะไปรู้ได้ไง เป็นร่องระบายน้ำหรือเปล่าคุณชนะ
อะไรนะ เออไม่แน่เหมือนกันนะ มันเป็นร่องหรือเปล่า
เป็นแนวระบายน้ำ เออใช่ใช่ เป็นแนวระบายน้ำแล้วมันไม่มีฝาปิดอะ มันต้องมีฝาสิเนี่ยไม่มีฝาลงไปโอ้ดำเลย
โหเหมือนในการ์ตูนอะ โอ้ตายแล้วยิ่งเลอะ ยิ่งเยอะ เยอะประสบการณ์
เยอะโดนแม่ด่าเยอะแน่ละงานเนี้ย ใช่เลยซักยาก ใช่
แต่เรื่องแบบนี้ไม่เกิดกับใครก็ไม่รู้หรอกเนาะนี่มันทั้งเจ็บตัวเจ็บใจเลยนะคะอีกเรื่องหนึ่งไปดูกันต่อ
เหตุการณ์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศเขาบอกว่าตอนที่นักร้องกำลังร้องเพลงอยู่เกิดมีภัยเกิดขึ้นมาค่ะ
เฮ้ย ภัยอะไร ภัยที่ว่านี่คืออะไร อุบัติ
ภัยนี่แหละค่ะ ภัยกับช่างภาพ ภัยกับ
แต่ผมว่านี่อาจจะเป็นซีนใหม่เป็นมุมใหม่ของการถ่ายทอดสด
คุณจะบอกว่ามันเป็นเทคนิคการถ่ายภาพเหรอคะ โอ้ ใช่
เป็นมุมที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนแฟนไงจังหวะกำลังจะท่อนฮุกท่อนแบบร้องเลยอะเออ
ก็นี่ฟึบฟับฟึบฟับ อ๋อเป็นจังหวะแบบกล้องตัดชุบชับแบบนี้ คุณจะไปเป็นตากล้องคนนี้ไหมคะ เออ
ซุปเปอร์เจิกเจ็บแล้วก็ร้องจาก แข้งขายังดีอยู่ไหม ค่ะ ถูก เออไม่น่าจะดีแล้วล่ะ
มันหนักฮะ ใช่ เจ้ากล้องใหญ่มันเป็นกล้องตัวใหญ่ ยิ่งล้มไปน้ำหนักกล้องก็ยิ่งกระแทกเข้าไปอีก ใช่ไหม กล้องใหญ่ ใช่ ถูก ผมก็นึกว่าคุณ

เตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย ใช่ครับคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
เวลาที่จะขับรถจักรยานยนต์นะครับคุณผู้ชมต้องเช็คให้ดี
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ครับ
โอ้ โหคุณผู้ชม ไม่ใช่ ว่าจะไม่อยากเบรกนะแต่มันเบรกไม่ได้อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
คือมอเตอร์ไซค์เขาเก่าแล้วแล้วทีนี้คนขับก็น่าจะไม่ได้ตรวจสอบนะครับว่าเบรกเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ก็เลยขี่ออกไปครับแล้วก็บิดซะแรงเลยนะฮะนี่ฮะแล้วก็เลยประสบอุบัติเหตุแบบนี้ครับ

แต่ดีที่ลงคลองไม่ขึ้นถนนนะไม่งั้นเจอเสยได้
เหมือนกับว่าเขาก็รู้ตัวแล้วล่ะว่าเบรกมันไม่มีใช่ไหม
เขาก็ไม่ได้บิดต่อแต่พยายามจะเบรกแล้ว
แต่มันเบรกไม่อยู่เพราะดันเร่งเครื่องแสดงตอนแรก

มันยำไม่ได้ไม่งั้นเท้าสนก็เลยเอาไงดี

ก็แอบนึกถึงตัวเองตอนขี่มอเตอร์ไซค์
ตอนฝึกเหมือนกันใหม่เออเป็นไงฮะก็แบบนี้แหละ เหตุการณ์เดียวกัน
แต่ยังดีที่รอดแบบหน้าหล่อมาได้แบบนี้เนาะ
จริงเหรอคุณจูด้งทำไมคุณพูดโกหกเขาล่ะคะ
เขาให้ติ๊บผมหลัง รายการ ใช่ อ๋อ

นะยังไงระมัดระวังด้วยเรื่องของการขับขี่นะคะ
เรื่องของอุบัติเหตุก็ฝากเตือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทาง

ไปดูอุบัติเหตุนี้กันหน่อยครับ
อะวันนี้บอกก่อนข้อมูลผมแน่นมาก

เรื่องของการจราจรมาเพราะไปทำใบขับขี่

นี่ทำถูกแล้วในการชะลอแล้วค่อยๆออกไปแต่เหมือนกับว่าพอไปได้ครึ่งทางแล้วตกใจเพราะเห็นรถมาเร็วจากทางเอก ก็เลยหยุดแล้วเบรกคาที่อยู่ตรงนั้นด้วยความตกใจแล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุย้ำอีกครั้ง เออใช่
ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่เล่าให้ฟังว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไม่ระ
ทางตีทางจัตวา โอ้ยทางตีจังจัตวา
หมดอายุไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยไปเรียนออนไลน์ใหม่นะไปสอบใหม่สี่หัวข้อแต่คุณ
ชนะเกินปียังไงฮะ แปดหัวข้อครับสองชั่วโมงครับ เอาฝาก เตือนให้เป็นความ รู้ กัน เออ ประสบการณ์มาแชร์กัน อันนี้เรื่องจริงพวกเราก็ต้องมาเตือน กัน เตือน กันเป็นความ รู้ ใช่ค่ะเรื่องของการขับขี่ยังไงพวกเราก็ ต้องศึกษากันให้ดีด้วยนะ คะ เออ ใช่
ดูเวลาสิ

แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทักทายเราเยอะเหมือนกัน

อันนี้ส่งกันมาเนี่ยบอกเลยว่าข้อความที่ส่งมา
อ่านหน่อยได้ไหมคุณยอดจาก

มีถึงขั้นทักไปหาดิฉันหลังไมค์บอก

ไม่ยอมขึ้นข้อความให้ไม่อ่านเลยเนี่ย
ขึ้นให้ขึ้นให้ทุกข้อความแหละครับ

ขอบคุณทุกข้อความจริงแล้วก็จะจากลากันไปด้วยความน่ารัก
คลิปความน่ารักของเหล่าเด็กน้อยเล่นสไลเดอร์โครนครับ
ครับข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง